ร้องได้ให้ล้าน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
คุณน้ำทิพย์ร้อง

คุณน้ำทิพย์

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณน้ำทิพย์ดีใจขอร้องอย่าวิ่งไปก่อนคุณแม่อีกได้ไหม
โถเขย่าคุณแม่ซะร่างจะกรอบ

จากจะได้บ้าน กลับคืนมาแล้ว
ยังมีเงินติดกระเป๋าอีกสองหมื่นบาท
เอาไว้ทำนู่นทำนี่ เอาละ ทำนี่ทำนั่น ไม่

เพลงนี้นะฮะแน่นอนนะฮะเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ราชินีลูกทุ่งของเรานั่นเองสาวเพชรบุรีนะฮะหรือสาวเพชรชบุรีเนี่ยนะครับ
เป็นเพลงแก้เพลงนี้เพลงผู้หญิงเนี่ยแสดงว่ามีเพลงก่อนนี้
แต่เพลงนี้เพลงแก้เนี่ยออกมาเป็น ครั้งแรกเพลงผู้ชาย
อ๋อแสดงว่าเพลงผู้ชายออกก่อนแล้วแม่พึ่งถึงร้องแก้
เป็นเพลงแก้แต่ว่าเป็นเพลงแก้ต้นฉบับก็คือเป็นเพลงที่คุณพุ่มพวงร้องครั้งแรก
แก้ครั้งแรกเป็นเพลงแก้ของเพลงไอ้หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
ที่โด่งดังมากของคุณเสรีรุ่งสว่างเพลงของคุณเสรีนี่ออกก่อน
หนุ่มทุ่งกระโจมทองและคุณพุ่มพวงก็มาออกสาวเพชรชบุรี ดีใจด้วย
ไปไหว้ไปไหว้แม่พึ่งมาไปบนแม่พึ่งแม่พึ่งเข้าหูมาบอกเสียบเสียบเสียบ ก่อน
ก่อนก่อนมานี่ไปไปไหว้คุณแม่พึ่ง นะฮะราชินีลูกทุ่งนะฮะก็เลย
ใกล้จะถึงวันวันครบรอบ ใช่ อ๋อครบรอบ ครบรอบตอนนี้คุณน้ำทิพย์เนี่ยผ่านรายการของเราเนี่ย
ไปครึ่งทางซึ่งน้อยคนมากบอกได้เลยที่จะผ่านมาถึงเพลงที่ห้าได้นะครับ
แล้วพอผ่านจากเพลงที่ห้าไปส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกดดันกันมากขึ้น
ตอนนี้ ส่วนใหญ่ถ้าหลุดไปได้ไปได้อีกหลายเพลงเลยนะ อินโทรเพลงที่หก
มูลค่าแปดหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้ว เพลงมาครับ
น้ำแทบนี้อ๋ออ๋อ
ไหม คิดว่าน่าเล่นครับ รู้จักครับ รู้จักเพลงนี้ไหมฮะ เหรอครับ
เป็นเพลงที่ผู้หญิงกำลังตามหารักแท้

คุณวสุคะคุณวสุครับ ด้วยความสามารถของคุณ ของคุณ น้ำทิพย์เนี่ย ผมคิดว่า น่าจะเล่นนะครับ น้ำทิพย์ ครับ เน

คิดว่าพี่น้ำทิพย์น่าจะเล่นค่ะ
แล้วว่าเพลงนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงด้วยนะคะ
มันมีท่อนหนึ่งที่ต้องชูนิ้ว
กลัวพี่น้ำทิพย์ชูนิ้วผิดค่ะ
มีชูนิ้วด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เพลงนี้มีชูนิ้วนะ
อ่าโอเค ต้องระวังการชูนิ้วนะคะพี่น้ำทิพย์ค่ะ
วาวค่ะ คิดว่าเล่นค่ะ
ก็อย่างที่พี่เนทบอกมันมีท่อนชูนิ้วแล้วก็อยู่หน้าอยู่หลังด้วย
หนูก็กลัวจะผิดเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าพี่น้ำทิพย์ชูนิ้วถูกแน่นอนครับ
เป็นไงครับเพลงนี้ห้าสิบห้าสิบอีก นั่นไง ไม่น่าถามเลยใช่ค่ะ งุ้งงิ้ง งุ้งงิ้ง อยู่ตรงนี้
อย่างที่ด้านล่างเขาว่ามาถูกไหมบอกท่อนมันสับกัน

แล้วเราจะสับถูกไหมจะสับโดนนิ้วไหมเนี่ย
แต่ที่ฟัง intro เมื่อกี้นี้ ไม่แน่ใจ ว่าเขาเปิดของใครขึ้นมา
ของต้นฉบับซียู ที่เห็นส่งสายตาให้คุณแฟน ต้นฉบับ
ส่งสายตานี่ส่งซิกกันอย่างนี้หมายความว่าไง

ถ้าฉันร้องได้คืนนี้ว่ายังไง
เขาชูนิ้วมาคือคืออะไร สู้ค่ะสู้ สู้สู้
สู้ให้กำลังใจมีน่าล่ะเป็นคนเรียกว่ารู้ใจกันเร็วนะ
ต่างคนต่างให้กำลังใจไม่มีใครติเตียนไม่มีใครมาว่าซึ่งกันและกัน
อันนี้ดีมากเลยนะฮะเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาจริงนะฮะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับคุณน้ำทิพย์เพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายที่จะเลือกได้นะครับ
ฟังไปแล้วนะครับเพลงที่หก นะฮะ มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณน้ำทิพย์ครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นค่ะ

แบบว่าเออถ้ามันจะได้มันก็เป็นโชคของฉันแต่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร

มาถามความเห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้

วิมครับคิดว่าตัวช่วยที่เหลืออยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย
ควรจะให้คุณน้ำทิพย์ใช้ไหม

ถ้าใช้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้แปดหมื่น
เนสว่าไงคะนิ้วไหนคะ

อัตราเสี่ยงการที่จะผิดเนี่ย

ใช้แล้วเผื่อได้ร้องผิดได้หนึ่งคำก็ยังดีนะ

ครับผมว่าไม่น่าใช้ครับ
ของของอะไร เยอะเยอะ แกยืนเอาหัวโขกมาอยู่นะ ของเยอะมาก

ได้แปดหมื่นเลยได้บ้านสองหลังสบายเลย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะซื้อเขาหรือมือใดเอ่ย ฉันนี้ยกมือหน่อย

ไม่ค่ะไม่ใช่

เพลงที่หก มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก เพลง มาครับ ขอโชคดีค่ะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะ

เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง

ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะคะ
แฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีนี้แถวนี้มีไหมเอ่ย
ว่าเพลงไอ้ตะลุ่งตุ้งแช่ดีเหลือเกินนะฮะสนุกสนาน เป็นเวอร์ชั่นคือแบบเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าเวอร์ชันดั้งเดิมเลยอันเนี้ย ดั้ง
นตรีคือดั้งเดิมมากก็รู้จักเพลงนี้แต่ว่าไม่เคยฟัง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

ถามสมาชิกในบ้านกันดีกว่าน้องปลื้ม คิดว่าคุณแม่ร้องถูกไหมครับ โถมัวแต่ตีลังกาไปค่ะ
ได้ไหม ได้นะ ได้ไหมลูก ถ้าเพลงนี้ได้นอกจากจะได้บ้านเหลือแม่เขาจะเอาเงินไปให้เราเรียนหนังสือด้วยดีไหม ถ้าทำได้นะครับ แปดหมื่น บาทนะครับรับไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ เหลือ สามหมื่น บาท นะครับ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หกมีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
และเพลงนี้นะครับ คุณน้ำทิพย์ ร้อง
คุณน้ำทิพย์
คุณลำ
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่ง